พิษโควิดสิบเก้ามันทำให้ใครหลายคนได้รับผลกระทบ
แต่คนที่เขาได้รับผลกระทบที่นี่
เขามารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น
แล้วเปิดร้านสเต็กร้านเด็ดเลยครับ
ดูบรรยากาศไปด้วย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของสเต็กเขาน่ากินน่าทานมาก
มาแล้วมาแล้ว นี่ดูสเต็กเขาเด้ร้านนี้ชื่อว่าร้านสเต็กคาวบอย
ร้านนี้ตั้งอยู่แถวสวนป่าชุมชนโละเคียนริมคลองรำ
ท้องที่หมู่เจ็ดตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง

ถ้าเป็นเนื้อแล้วก็เขาคัดเนื้อโคขุนอย่างดี
เสิร์ฟยังไงพร้อมกับมันบดสลัดผักจานโตแล้วนี่ข้าวผัด
ข้าวผัดเขาก็ดีโอ้โหเดี๋ยวเราอยากกินดูสิครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีพวกสเต็กหมูด้วยนะใครไม่ทานเนื้อก็ได้นะ
สเต็กหมูก็มีสเต็กปลาก็มาข้าวผัดผัดมักกะโรนีอันนี้ผมชอบ
เด็กน้อยเด็กน้อยชอบกินผัดมักกะโรนีแล้วราคาเป็นยังไง
เขาบอกเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเองนะแล้วถามว่าใครมาทำอะ
เชฟมือดีจากภูเก็ตนะครับ มาเป็นเชฟมือหนึ่งที่นี่ ว้าว
คือเรื่องของเรื่องร้านสเต็กคาวบอยเนี่ยเป็นที่รู้จักคนในชุมชน
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการที่ว่าคุณพี่เจ้าของร้านพี่สุนันหนูดำอายุสี่สิบสามปี
บอกว่าร้านสเต็กคาวบอยเกิดจากแนวคิดของคนว่างงาน

คนว่างงานเพราะเจอพิษโควิดสิบเก้า มารวมกลุ่มกันรวมตัวกัน
แล้วก็เกิดแนวคิดอยากให้คนในชุมชนเนี่ยได้ทานของดีของอร่อยกันด้วย
เลยร่วมกันลงทุนเปิดร้านสเต็กแห่งนี้ขึ้นมา
เพื่อให้คนในชุมชนได้ทานของอร่อยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา
ก็ได้มาแวะร้านนี้ด้วยนะครับ
แล้วเขาเนี่ยนะฮะมีทั้งผลมงผลไม้แล้วก็พวกแบบว่า
วัตถุดิบจากคนในท้องถิ่นเนี่ยก็นำมาประกอบอาหารในนี้
เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อีกด้วย
ใครแวะผ่านไปผ่านมาแถวพัทธลุง
อยากไปลองชิมสเต็กร้านนี้ก็ร้านอยู่แถวสวนป่าชุมชนโละเคียน
ริมคลองลำอำเภอเมืองพัทธลุง
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วแล้วเท่านั้นยังไม่พอ
ผมยังมีโปรโมชั่นดีเด็ดจากเจ้าของร้าน
เขามาฝากแฟนรายการตลอดข่าวด้วยครับ สวัสดีแฟนรายการตลอดข่าวครับ
วันนี้ทางร้านสเต็กคาร์บอยมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากครับ
เพียงคุณแจ้งว่าคุณรู้จักร้านสเต็กกาบอยมาจากรายการตลอดข่าวกับทันทีสลัดกาบอยหนึ่งปีครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ครับ
พี่บ้าวพี่สุนันขอขึ้นภาพพี่แกอีกสักทีได้ไหม

ถ้าบอกแบบนั้นได้รับสเต็กอีกหนึ่งจานใช่ไหม จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเลยนะ โอ้ยเป็นสลัดคาวบอยใช่ไหมคะ เป็น ชื่อเมนู ของเขา เออเออ เออ เห็นพี่เขาดูขึงขังอย่างนี้ เขาเป็นคนใจดีนะ ไปที่ร้านพี่เขาบอกพี่สุนันท์ผม ค่ะ ใช่ เอ อ
ดูตลอดข่าวมา พี่เขาจัดให้เลยกับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้ ค่ะ
อย่าลืมนะแค่บอกว่าดูรายการตลอดข่าวมาแล้วไปที่ร้านพี่เขา

สิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะไม่ต้องควบม้าท่านนี้ไปนะ
คาวบอยสเต็กคาวบอย